กันที่นี่คดีของคุณแตงโม

แล้ววันนี้ก็จะมีความคืบหน้าเหมือนกันนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็จะนำตัวของคุณกระติกเนี่ย
ไปเรื่องของการฝากขังแล้วก็ไปรายงานที่ศาลด้วย

เพราะเมื่อวานเป็นพาดหัวออกมา
กระติกรับสารภาพ
ตำรวจก็นำตัวส่งฟ้องศาลวันนี้ทันที

เราย้อนรอยให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหน่อยนะครับ

เพราะว่าพนักงานสอบสวนสอบปากคำ
นายนิทัศน์กีรติสุธิสาธร

คือทำลายพยานหลักฐานในการกระทำความผิด

แล้วก็ข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำตามพรบนะฮะ
โดยจ๊อปให้การปฏิเสธทั้งสองข้อหาครับ
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องวางเงินประกัน
เนื่องจากเป็นข้อหาที่ไม่ร้ายแรง
แล้วก็จะมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งคือในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวได้ถามจ๊อปว่ารู้สึกกังวลใจ

จ๊อปตอบคำถามเพียงสั้น

ก่อนจะเดินเลี่ยงขึ้นรถตู้แล้วก็กลับออกไปนะฮะ
ปฏิเสธ ปฏิเสธครับ ปฏิเสธปฏิเสธ ปฏิเสธครับนะฮะนะครับขอขออนุญาตนะครับ
สุดท้ายครับคุณจ๊อบตอนนี้รู้สึกเครียดมากไหมครับ ไม่ไม่ไม่

เมื่อกี้ได้เข้าไปได้คุยกับคุณกติกบ้างไหมครับ

เราได้มีการพูดคุยกันไหมครับในช่วงนี้
ติดต่อกันเลยครับนะ อันนี้ในส่วนของจ๊อบนะฮะในส่วนของกระติ

รายงานตัวตามหมายเรียกนะคุณนะแล้วก็ช่วงสักประมาณเกือบสี่

นางสาวอิสรินจุธาสวัสดิ์หรือกระ

หลายคนก็งงนะมากับคุณศิระเจนจาคะ

ข้อหาแล้วกระติกได้แถลงข่าวเปิดใจเลยนะ
คือเมื่อวานกระติกมากับคุณศิระ

แล้วก็ทนาย ใช่ค่ะ แล้วก็ทนาย นะครับ
ก็มีการตั้งโต๊ะเลยนะคุณนะตอนมาก็วุ่นมากเลย
เพราะว่าโอ้โหนักข่าวก็เบียดเสียด

คุณกติกบอกว่าโอ้โหมากันเยอะเลยพี่
ตอนเข้าไปไม่เท่าไหร่แต่ตอนออกมาแล้วเนี่ยฮะ

พร้อมกับคุณศิระทนายและคุณพ่อนะ
เอาเป็นข้อเลยไหมว่าคุณกระติกเนี่ย

และที่เป็นข่าวออกมาว่าคุณกระติกสารภาพสารภาพอะไรบ้าง

กติกแถลงข่าวเปิดใจยืนยันก่อนเลย
ยืนยันว่าเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจอยู่ตลอด
ไม่เคยให้การกลับไปกลับมา
แต่บางอย่างอาจจำไม่ได้
อะไรที่นึกได้ก็มาให้การเพิ่มเติม
และให้ปากคำตามที่ทราบและตามที่เห็นนี่แหละครับ
คือจะเป็นการอธิบายนะว่าเธอเองก็มาให้การตลอดเวลา
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำกี่ครั้งกี่ครั้งก็มา
และสิ่งที่ให้การไปเหมือนเดิมทุกอย่าง
อีกคำถามอีกคำตอบหนึ่งที่กระติกพูดออกมา
บอกว่านี่บางสิ่งที่เราไม่รู้
แต่เราพูดออกไปก็ถือว่าผิดนะฮะ
พูดในสิ่งไม่รู้ก็ทำร้ายเราได้เช่นกัน
ใช่เพราะว่ามันจะมีตอนที่เหมือนกับนักข่าวพยายามถามไง
ว่าเรื่องของการให้การเท็จมันอะไรยังไง
แต่ทั้งคุณศิราทั้งกระติกก็บอกว่า
เรื่องรายละเอียดขอให้อยู่ในสำนวน
แต่เอางี้ละกันพี่เนี่ยกติกก็เลยพูดแบบนี้
คืออะไรที่เราไม่รู้เราพูดไปเนี่ยมันก็ผิดหมดแหละ
ซึ่งเอาจริงนะไม่เคยให้การกับตำรวจเลย

แต่ที่รู้รู้จากคนอื่นก็หมายถึงแซน

นี่เป็นประโยคที่สำคัญเหมือนกันนะ
เธอยืนยันบอกเธอไม่เคยให้การกับตำรวจ

แต่ที่รู้มาแบบนี้เพราะแซนเป็นคนบอก

และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตั้งแต่เหตุการณ์ผ่านมาเนี่ย

เกิดเหตุการณ์เนี่ยเครียดใช่ไหม เครียดจนแบบ เออ บ้านใช่ไหมใช้ชีวิตไม่
ตามปกติใช่ไหม เออเธอบอกแบบนี้เธอบอกว่าอันนี้ขอพูดเลยนะขอแก้ข่าวเลย
จริงตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ยังใช้ชีวิตตามปกติ
ยังไปส่งลูกที่โรงเรียนตามปกติ

หรือถึงขั้นออกไปไหนไม่ได้ตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้
ก็ยังออกจากบ้านอยู่ส่วนเรื่องงานเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องสางเรื่องของคดีก่อน
ต้องมาให้ปากคำเพิ่มต้องให้สอบสวนก่อนนะฮะ
โดยเธอเองยังบอกว่าเธอมีสถานะเป็นพนักงานอยู่
แล้วก็ถามว่าต้องทานยาอะไรไหมแก้เครียดแก้ซึมอะไรไหม
บอกว่าไม่เคยทานยานะครับแต่ก็ยอมรับว่าเสียเพื่อนไป
ตอนนี้คดียังไม่ขี้คลายแล้วก็โดนกระแสสังคมโจมตีนะฮะ
มีคำถามอีกถามหนึ่งว่าเอ๊ะที่ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้นะฮะ
แล้วหลายคนบอกสารภาพอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไม่กลัวเหรอกลัวโดนข่มขู่หรือว่าจะมีใครมาข่มขู่ไหม
หรือคนบนเรือทั้งห้าคนคนอื่นนะอีกสี่คนนอกเหนือจากกติกเนี่ย
มาข่มขู่อะไรบ้างหรือเปล่า อะฟังเสียงกระติกแล้วกันนะฮะ เออ ไปส่งลูกที่โรงเรียนปกติยังใช้ชีวิตได้ปกติ เพราะฉะนั้น ข่าวอะไรใด ๆ ที่ออกมาว่า เอ้ย เราไม่กล้าออกจากบ้านนะ ชีวิตเราอย่างนั้นอย่างนี้นะ อันนี้ไม่ไม่จริงนะคะ ไม่จริง ยังใช้ชีวิตได้
ยอมรับว่ามันมันต้องมีเครียดบ้างเพราะว่า มันเป็นเราไม่เคยเจอสถานการณ์นี้เออบวกกับเราเสียเพื่อนไป
เราก็เสียใจเนอะซึ่งณวันนี้คดีมันก็ยังไม่ได้คลี่คลาย
ก็หลายเรื่องที่กระติกพูด

แล้วก็ช่วงท้ายกระติกก็บอกว่ากระติกรักแตงโม
คนในบ้านจะรู้อยู่แล้วอย่างคุณพ่อก็จะรู้
ไม่ฉะนั้นไม่อยู่กันนานได้เกือบสิบปีหรอกค่ะ
ปีแบบนี้แล้วก็เรื่องที่บอกว่าไอ้ข่มขู่สุดท้าย
เธอก็บอกนะว่ามันไม่ได้มีใครข่มขู่ทั้งนั้นนะพี่

ใช่แล้วก็คำถามที่ว่าทนายเอ็มมาเป็นกุญสือ
มาบงการอะไรหรือเปล่านะกระติกบอกว่า
ก็ตอบคำถามอย่างที่เราขึ้นกราฟิกไว้เมื่อกี้
อะไรที่เราไม่รู้และเราพูดก็ถือว่าผิด
จริงก็ว่าจริงแต่เราพูดในสิ่งที่เราไม่รู้
ก็ทำร้ายเราได้เช่นกัน
ใช่เพราะว่าเหมือนกับคุณศิราจะบอกแหละว่าครั้งแรกเนี่ย
อาจจะมีธนะให้การแล้วพอให้การไป
มันก็เลยทำให้กลายมาเป็นประเด็นขึ้นมา
แต่ว่าหลังจากนั้นที่กระติกเข้าไปให้การกับตำรวจ

ก็ธนะที่ว่าถึงนายศิระพูดถึงธนะคนนี้
อืมเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นทีมทนาย
คุณศิระเนี่ยบอกด้วยนะบอกว่าชื่อเอ็มเป็นกุญสือ
แนะนำคำให้การครั้งแรก
ให้ทุกคนบนเรือให้การไปในทิศทางเดียวกัน
ทีนี้ตอนนั้นน่ะนะกระติกก็เลยคิดว่า
เนี่ยคือผู้รู้กฎหมายแนะนำในสิ่งที่ถูก
แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นว่ากลับพาหลงทาง
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วอยู่ดีคุณศิระมาได้ยังไง
คุณกระติกเนี่ยไว้ใจ ไว้ใจตั้งแต่ตอนที่คุณศิระเนี่ย
กรณีเรื่องของลุงนิดคุณจำได้ใช่ไหม

ตอนนั้นลุงนิตต้องการความเป็นธรรมแล้วก็ได้ความเป็นธรรม
ทีนี้พอคุณกติกเห็นก็เลยติดต่อคุณศิระ

หลังจากนั้นคุณศิระเองเขาก็มีสำนักกฎหมายอยู่
แล้วก็เลยให้ทนายมาคอยช่วยดูแล
แล้วก็ตอนแถลงนะคุณศิระยังฝากถึงคนบนเรือ

เพราะกระติกพูดหมดแล้ว
ถ้าไปเชื่อทนายแนะนำในสิ่งที่ผิด
คนที่รับกรรมอาจจะเป็นคุณ
ก็ต้องรับกรรมไปนะฮะนี่ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะ
ให้สี่คนบนเรือมาปรึกษาผมได้เช่นกัน
เพราะยังไงความจริงก็คงหนีไม่พ้นนะฮะ
หลายคนถามว่ากระติกรับสาภาพอะไรบ้างนะฮะ
มันมีข้อมูลจากตำรวจชุดขี้คลายออกมาเหมือนกัน
บอกว่าการแจ้งข้อหาให้การเท็จกับกระติก
มาจากเรื่องของการดื่มวายบนเรือ
ก่อนหน้านี้เธอให้การไว้ว่าดื่มวายกันสามขวด
แต่ความจริงดื่มกันมากกว่านั้นน่าจะมีเกินกว่าหกขวด